เดือนกับอีกสองวันของคดีคุณแตงโม
เราย้อนรอยในวันที่เกิดเหตุคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
จนกระทั่งถึงช่วงเวลาของการพบศพคุณแตงโม
และถือว่าเป็นปฐมบทในเรื่องของคดีคุณแตงโม
เป็นมหากราบคดีที่ยิ่งใหญ่คดีนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะหากจำกันได้นะฮะ
ข้ามคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

มีการแจ้งข้อมูลให้กับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ดังนั้นกรณีที่ผู้หญิงตกน้ำ
และปรากฏว่าพบว่าเป็นคุณแตงโมนิดา
ทำให้การทำงานของทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ของทั้งตำรวจตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าที่ได้รับแจ้ง
จนกระทั่งการค้นหาร่างของคุณแตงโม
ข้ามคืนมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
และข้ามคืนต่อไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ค่ะ

เพราะว่าในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำการค้นหาร่างของคุณแตงโม
ชั่วโมงนะจากวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึง

ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่พบร่างของคุณแตงโมนิดาดาราสาว

ซึ่งจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีการปักหลักค้นหา
ซึ่งแน่นอนมีการโยงไปถึงกรณีที่พี่ชายของคุณแตงโม

เป็นคนที่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่น้ำเจ้าพญา
โปรยดอกไม้ตรงจุด
ใกล้กับจุดพบร่างของคุณแตงโมนี่แหละครับ
หลังจากนั้นร่างของคุณแตงโมเนี่ย

รุดไปนำร่างของคุณแตงโมเข้าฝั่งนะครับ
โดยมีการคลุมผ้าขาวลงบนร่าง
แล้วก็กั้นผ้าเพื่อไม่ให้มีการบันทึกภาพ
ก่อนจะนำร่างของคุณแตงโมนิดา
ไปที่สพเมืองนนทบุรี
เพื่อให้พิสูจน์หลักฐานได้มีการตรวจสอบประวัติ

นี่คือท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
เมื่อเดินทางไปถึงที่สพเมืองนนทบุรี

แม่ของคุณแตงโมมารออยู่ที่นี่
ใช่ค่ะไปที่รถมูลนิธินะ
เพื่อที่จะดูร่างของลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนที่คุณแม่ไปดูเนี่ยแม่บอกเลยนะว่าแม่อยากเห็นลูก

ล้มทั้งยืนเจ้าหน้าที่เนี่ยนะต้องพยุงแม่ปฐมพยาบาล
นี่แหละเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
และหลังจากนั้นก็นำไปสู่การค้นหาคำตอบ
ของการเสียชีวิตของคุณตังโม
นี่ถือว่าเป็นมหากราบที่ทุกคนติดตามรอดูอยู่